เขาไปทานอาหารอยู่แถวห้างแถวรัชโยธินเขาถูกหน่วยสวาสตร์หรือว่า
หน่วยอรินทราชสองหกบุกเข้าไปจับกลุ่มตัวจากการที่เขาไปพูดไปโพสต์ว่าเขาจะเข้าไปในเขตพระราชฐาน
หลังจากนั้นสัญญาณก็ถูกตัดขาดหายไปนั่นก็เป็นการตั้งข้อสังเกตว่าเขาถูกควบคุมตัวไปเป็นที่เรียบร้อย
ให้คุณผู้ชมไปดูไลฟ์นี้ก่อนโตโต้เขาไลฟ์เอาไว้เขาอยู่ในลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่ง
หรือว่าปิยรัฐจงเทพเขาไลฟ์เพราะว่ามีตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบนะฮะ
ตำรวจปฏิบัติการพิเศษอรินทราชสองหกไปคุมตัวเขาทั้งโตโต้และพวกรวมสี่คนในลานจอดรถของห้างแถวๆรัชโยธิน
ระหว่างการเข้าไปควบคุมตัวทางกลุ่มของโตโต้เองก็พยายามชี้แจงนะครับว่าเขาแค่มากินข้าวเดี๋ยวจะกลับบ้านอยู่แล้ว
รวมทั้งพยายามถามว่าตำรวจเนี่ยไม่มีหมายจับจะมาจับกลุ่มตัวเขาได้อย่างไรนะฮะก่อนที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบจะเข้าไปขอค้นตัวและควบคุมตัวไป
ไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนในไลฟ์ของโตโต้นะครับ
มี ชุดเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับ ไม่ได้พี่มันไม่พี่ไม่มีสิทธิ์ครับ พยายามที่จะเข้ามา จับกุมพวกผมนะครับ
ที่ ตอนนี้ผมอยู่ชั้นจอดรถนะครับรัชโยธิน
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ

เป็นพยานให้ให้ให้ชาววิโวเราด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ค้นตัวนะครับ พวกเราไม่มีอะไรอยู่แล้วครับผม พวกเราแวะมากินข้าวนะครับ ขอดูอาวุธหน่อยแค่นั้นเองครับ ไม่มีครับไม่มีอาวุธ
นี่ฮะหลังจากนี้เริ่มชุลมุนแล้ว

หลังจากนั้นเชื่อว่าโตโต้ถูกควบคุมตัว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขามีการไปโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขา
ว่าจะมีการเข้าไปถึงในเขตพระราชฐานต่างนานา
ก็คาดว่าเป็นเหตุทำให้ถูกเข้าไปควบคุมตัว

ทำให้ทางด้านของพลตำรวจโทษพระกระพงพงเพตรานะครับ
ท่านได้สั่งการให้ตำรวจของบรชนเนี่ย
แล้วก็ชุดปฏิบัติการพิเศษอรินทราชสอง
เข้าไปควบคุมตัวโตโต้กับพวกนั่นเองนะฮะ
โตโต้กับเพื่อนนั้นถูกคุมตัวขึ้นรถผู้ต้องขังไปครับ
ร่วมกับผู้ชุมนุมและกาดคนอื่นที่ถูกคุมตัวไว้

และเชื่อกันว่าทั้งหมดนั้นนำตัวไปสอบส่วนที่ต่อชดภาค
ที่อยู่ที่ครองหลวงปฐุมธานีนะครับ
ระหว่างที่รถผู้ต้องขังขับออกไป
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นภาพนี่นี่เห็นไหมฮะ
ตรงนี้คือผ่านหน้าสารอาญาครับ
มีมวลชนอยู่ก็มีกลุ่มกาด
ถ้าอยู่ตรงนั้นเข้าไปพยายามทุบรถ
แล้วเปิดประตูให้ผู้ต้องขังสองคันนั้นเนี่ย
หนีออกมาจากการควบคุมตัว

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีรายงานนะคะ
ว่าร้อยตำรวจตรีประยูนโคลนกระโทก
รองสารวัตรจราจรสนท่าเรือ
คนขับรถผู้ต้องขัง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเข้าไปปฐมพยาบาลหลังเกิดเหตุ
อย่างไรก็ตามมีกาดรีโว่สิบสี่คน
ในรถผู้ต้องขังไม่ยอมออกมานะคะ

จนถึงเวลาประมาณสามทุ่มนะคะ
นายนรเศรษฐ์นาหนองตูม

ศูนย์สิทธิเพื่อมนุษยชน

มาพบกับกาดรีโว่ทั้งสิบสี่คน
เพื่อสอบถามข้อเท็จจริงของการจับกลุ่ม

พร้อมให้คำปรึกษาทางกฎหมาย
จากนั้นจึงให้กาดรีโว่ทั้งสิบสี่คน

รวมกับผู้ที่ออกมาจากรถ
ผู้ต้องขังอีกคันก่อนหน้านี้
คือรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดคน

ที่สน.พหลโยธินเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะคะ

และไม่ทราบว่าจะพาไปที่ไหน

จึงต้องการให้ตำรวจสนพหลโยธิน

และนำทรัพย์สินกลับคืนผู้ควบคุมตัว

และต้องการให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดของห้าง

ไม่มีการกระทำผิดเช่นเดียวกันค่ะ
หลังจากนั้นค่ะหลัง
จากนั้น ยี่สิบเจ็ด คนที่

ออกมาจากสนประหลโยธิน

และได้แจ้งให้มวลชนที่มารวมตัวกันหน้าสน.พหลโยธินเนี่ย
แยกย้ายกันกลับไปในเวลาประมาณสักเกือบเที่ยงคืนได้นะคะ
แม้ว่าจะถูกปล่อยตัว ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ
แต่ก็ยังมีกาดวีโว้ผู้ชุมนุมและโตโต้
แก่นำกาดวีโว่ถูกคุมตัวไปที่ต่อชดภาคหนึ่ง
ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีด้วย
เนี่ยนะคะเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ในช่วงนั้น
มีตำรวจควบคุมฝูงชนของจังหวัดปฐุมธานี
และจังหวัดสมุทรปราการจำนวนสองกองร้อยมาตั้งด่าน

และห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องผ่านเข้าออกโดยเด็ดขาด
ทั้งนี้มีรายงานจากทวิตเตอร์ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ
ว่าผู้ที่ถูกจับกลุ่มมาที่ตชดภาคหนึ่ง

ในจำนวนนั้นมีเยาวชนด้วยสองคน

หลังจากทำบันทึกการจับกลุ่มเสร็จและตรวจร่างกายแล้ว
ตำรวจจะติดต่อให้ผู้ปกครองมารับตัวกลับบ้าน

ตามขั้นตอนของกฎหมายเยาวชนต่อไปนะคะ
แต่จนถึงเวลาตีสี่ที่ผ่านมา
ตำรวจเนี่ยยังทำบันทึกการจับกุมไม่เสร็จ
ก็ทำให้ผู้ปกครองยังไม่สามารถรับตัวเยาวชนกลับบ้านได้นะคะ
ก็เป็นบรรยากาศที่รวบรวมมาได้ให้ติดตามกัน ใช่ครับ